อีกหนึ่งเรื่องแก้ไขไม่ได้เหมือนกันค่ะอย่าบอกว่าเป็นวัยคึกขนองหรือว่าอารมณ์ที่มันคุกรุ่นนะคะ
วัยรุ่นทะเลาะกันกลางรามอินทราคุณทะเลาะกันชกต่อยกันไม่ว่านะคะ
คว้าปืนลูกซองมาไล่ยิงกันด้วยโอ้โหนี่เรื่องใหญ่มาก
ชาวบ้านชาวช่องที่เขาอาศัยแถวนั้นเขากลัวกันไปหมด
คุณดูนะกระบะคันสีแดงขับมาแล้วคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมา
จอดอยู่ข้างกันสักพักหนึ่งลงมาต่อยกันก่อน
ลงมาต่อยกันข้างรถกระบะก่อน
อะเดี๋ยวดูเหตุการณ์เล่ากันไป
เนี่ยต่อยกันแล้วต่อยกันต่อยไปต่อยมา
จะเห็นว่าคนเสื้อขาวนี่เพลี่ยงพล้ำเพราะตัวเล็กกว่า
สักพักเห็นไหมในมือลูกซองยาวอะ
ไล่ยิงเขาอะแล้วพอเขาเห็นว่ามีปืนทุกคนก็หนีไป
นี่ก็เอาปืนลูกซองเนี่ยไปฟาดรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาที่เป็นคู่กรณีมาจอดทิ้งไว้
เท่านั้นไม่พอนะคะมันยังไม่สะใจแค้น
เดี๋ยวถอยรถกระบะทับรถคู่กรณีไปอีก
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยรามอินทราสามสิบเก้านะคะ
แล้วคุณผู้ชมดูฟ้ากันแล้วกันมันยังสว่างอยู่เลย
ซึ่งคนที่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยก็คือ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ในหมู่บ้านระแวกนั้นแหละค่ะ
เขาบอกว่าตำรวจช่วยหน่อยเถอะตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้

เดชบุญนะที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ท่านผู้กำกับช่วยบรรเทาทุกข์ชาวบ้านด้วยเถอะ

ตำรวจนครบานบางเขนก็รีบไปตรวจสอบวงจรปิดเลยนะคะ
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน
ผู้เสียหายวัยสิบเก้าปีมาแจ้งความ
ว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาอาวุธปืนยาว
วิ่งไล่ยิงเอาปืนตีรถแล้วก็ถอยรถทับด้วย
ทีมข่าวเราเลยติดต่อไปที่แม่ของผู้เสียหาย
ก็ให้ข้อมูลมาว่าลูกชายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขน

แต่ลูกชายมีอาการเครียด
เลยตอนนี้ไม่อยู่บ้านแล้วเพราะไม่แน่ใจไงว่าจะรอดไหม
เดี๋ยวเกิดกลับมาแก้แค้นอะไรกันอีกก็เลยไปอยู่บ้านเพื่อน

พ่อและแม่ของหนึ่งในวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
พาตัวลูกชายก็คือผู้ชายเสื้อสีขาวที่ถือปืนลูกซองนี่แหละ
พ่อแม่พาเขามามอบตัวกับตำรวจโรงพักบางเขน

ก็ยอมรับแต่โดยดีว่าเขาคือคนเสื้อขาวที่ถือปืนนั่นแหละ

ตัวเขาเนี่ยเรียนปีหนึ่งวิทยาลัยเทคโนแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา

ชื่อว่านายชัยพฤกษ์เรียนอยู่ที่เดียวกันปีหนึ่งเหมือนกัน
มองหน้าเขม่นกันมานานแล้วมีปากเสียงกันมานานแล้ว
แต่นายชัยพฤกษ์เนี่ยมีพักพวกเยอะกว่า
อยู่ในเขตวิทยาลัยเลยนัดกันบอก
ตัวข้างนอกดีกว่าอย่ามาต่อยกันในโรงเรียนเลย
ก็นัดกันข้างนอกพอมาเจอตามนัดก็ลงมาชกต่อย
ต่อยกันอย่างที่เห็นแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปอะค่ะ
นายนันทวัชชัยเสื้อสีขาวเนี่ยตัวเขาเล็กกว่าสู้ไม่ได้
เห็นว่าสู้ไม่ได้เตรียมการมาไว้แล้ว
เพราะให้เพื่อนที่ขับรถกระบะเนี่ยเอาลูกซองติดมาด้วย
ก็เลยเข้าไปคว้าลูกซองลงมาแล้วก็จ่อเนี่ย
แต่นายนันทวัชชัยบอกว่าไม่ได้ยิง
แค่ทำท่าจ่อจะยิงเฉย

อยู่แยกวัชรพลแต่ก็ไม่เจอตัว

ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อคำให้การ

เพราะพยานเยอะมากว่าได้ยินเสียงปืน
โดนข้อหาอะไรรู้ไหมคะพยายามฆ่า

โดยเฉพาะพยายามฆ่าก็โดนดำเนินคดีแน่นอน
เพราะฉะนั้นดูไว้เลยนะคะมันไม่ใช่แค่
เรื่องมองหน้ากันเขม่นกันเดี่ยวกันตัวแล้วมันจะดูเท่

กลางวันแท้นะนะครับ